เรือเรือลากจูงส่งสินค้าปรากฏว่าคลื่นซัด

แล้วกลัวมากคือจะเกิดโศกนาฏกรรมอีกหรือเปล่า

รอบนี้เนี่ยนะครับลูกเรือทั้งหมดตัดสินใจ

ปรากฏว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันเดินทะเลมาถึง

ไอ้ใบเหลามึงไอ้ใบเอ้ย

ใจเย็นใจเย็น

เดี๋ยวถอยลังเร็ว

มันนี่เข้าไปจัก จับไว้คน

ดูความสูงและความแรงของคลื่น
คือแพร่ชูชีพเนี่ยคือพร้อมจะพลิกคว่ำได้ตลอดนะครับ
แล้วเก้าชีวิตลอยคออยู่กลางทะเล
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเขามากับเรือลากจูงส่งสินค้า

จนต้องสละเรือแล้วลงแพร่ชูชีพแบบนี้
กลัวมากว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีกหรือเปล่า

รอบนี้มีเรือบรรทุกน้ำมันเดินทะเลผ่านมา

แล้วเรือยางมันก็ตีเข้ากับเรือใหญ่ด้วยนะ

ทำให้สามารถจะจับแล้วปีนฉับขึ้นมาได้
คลื่นซัดขึ้นมาจนถึงบันไดที่จับมันอยู่ด้วย

คนลอยคออยู่กลางทะเลครับ

เขาเดินเรือห่างจากชายหาดริ้นที่พังงัน
ประมาณสัก ยี่สิบ ไมล์ทะเลอยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะ
แล้วน้ำเนี่ยเข้าเรือเรือจมฮะ

เหตุการณ์คล้ายกับกรณีของเรือหลวงอับปางเลยนะฮะ

รอบนี้บนเรือมีลูกเรืออยู่เก้าคน
ตัดสินใจสละเรือเลยไม่รอช้าครับ

รอการช่วยเหลือสภาพตอนไปเจอคืออิดโรยแล้วอะ
ลมแพรยางมันก็เริ่มฟีบเริ่มฟีบฮะ
ประสานไปที่เรือต่อหนึ่งหนึ่งสี่ของกองทัพเรือ

คือพอเรือเดินน้ำมันเทียบท่าได้เสร็จปั๊บ

แล่นออกไปแล้วไปรับคนกลับเข้าฝั่งได้เรียบร้อย
เรือออกจากท่าเทียบเรือสุราชบ่ายสอง

แล้วพอออกทะเลปั๊บคลื่นลมมันแรงมาก
คลื่นสูงสี่เมตรนะฮะ คลื่นสูงสี่เมตรแล้วซัดเข้าในตัวเรือ
คุณผู้ชมครับ เรือส่งสินค้าความแข็งแรงความปลอดภัย
อาจจะไม่ได้เท่ากับเรือใหญ่มาฮือมาเนี่ยนะฮะ
พอน้ำซัดเข้ามาในเรือเนี่ยตีสามตีสี่เรือรั่วอีกต่างหาก
แล้วเกิดกลางดึกครับก็เลยต้องสละเรือครับ
เพราะว่าเครื่องยนต์มันดับแล้วแล้ววิทยุขอความช่วยเหลือ
โชคดีครับได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ไม่มีใครบาดเจ็บเต็มที่ก็คือเพลียกันบ้าง

นะฮะโอ้ โชคดีครับปลอดภัยกันทุกคนฮะ